ผู้สูงอายุพออายุเยอะนะครับ

เลขเก้าก็จะมี

เก้าสิบเอ็ด ตีหนึ่ง ครับ

ยาย ยายออกมาจากบ้านหลังไหนบอกเดี๋ยวสิ

เดี๋ยววันนี้ยายไปนอนบ้านเด็กก่อน

จังหวะถ้าเดียมาช้าก็นิดนิดเดียว

โอ้โหไม่เจอคุณเดียทำยังไงเนี่ย

กับแฟนขับรถอยู่บนถนน

แล้วโบกรถทีแรกก็ไม่กล้าจอด

เหมือนเอาผู้สูงอายุมาล่อ

เป็นคุณยายแล้วจำคุณยายได้ด้วย
นะครับเพราะเวลาขับรถผ่านถนนเส้นนี้

ตอนตีหนึ่งคุณผู้ชมลองลองฟังดูว่า

บ้านสวนอำเภอเมืองซึ่งห่างจากจุดนี้
ไกลหรอกจริงแล้วเมื่อถามว่า

ยายคุณยายไม่ตอบหรือตอบไม่ได้

คุณเดียบอกอะอย่างนั้นจะพาไปป้อมตำรวจ

ผับไปเรื่อยยายจำอะไรไม่ได้เลยครับ
ก็เลยจะพายายกลับบ้าน

ท่านจะไปไหนแล้วบ้านอยู่ไหนอะไรยังไง

ก็นะครับไปจุดที่พบคุณยาย
ถามชาวบ้านแถวนั้นจนรู้บ้านของคุณยายนะครับ
ก็พาคุณยายไปส่งบ้านปลอดภัยแล้ว

เดี๋ยวยังไงก็ตามจะดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไป
เอายังไงคุณผู้ชมนะครับดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับ